ดูข่าวนี้กันหน่อยคือเขาไปร้องเรียนกับทนายคนดังบอกว่า
เนี่ยนะตำรวจตำรวจจากชนบุรีนะชุดสืบจากชนบุรี
แต่มาค้นออฟฟิศผมอยู่ที่ปฐุมธานีมากล่าวหาว่าผมเนี่ยนะ
เป็นที่เปิดเว็บพนันออนไลน์ไอ้นั่นก็ไม่พอใจอย่างหนึ่งแล้วนะ
แต่ที่สำคัญคือแล้วมาหยิบของอะไรของออฟฟิศผมออกไปด้วย

ถ้าผมดูไม่ผิดเหมือนจะเป็นขวดบรันดีป่ะ
เอาล่ะนี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

ขณะที่กลุ่มคนที่อ้างตัวเป็นตำรวจ เจ็ดแปด คนเนี่ย
เข้ามาตรวจค้นในร้าน
มาตรวจดีก็คงจะไม่เป็นเรื่อง
แต่ที่มาแล้วนะครับเอาหยิบสุรานะครับ

เอาไปสองขวดนะครับแล้วก็ตีเนียนออกจากร้านไป
แม่ นายสิทธิวัฒน์จิระเจริญยิ่งสุขนะครับ
เจ้าของร้านเนี่ยไปที่สพคูคศ

พฤศจิกายนครับตำรวจชนบุรีเข้ามาค้น
ไม่มีหมายค้นนะเอาหมายค้นมาโชว์ตอนหลังนะฮะ
กักตัวพนักงานของเขาไว้ในห้องนะครับ
และที่ไม่มีหมายจับไม่มีข้อหา
แล้วยังไม่ให้โทรหาทนายด้วย
ต่อมาตำรวจอ้างว่าออฟฟิศนี้มีการเล่นพนัน
พอเข้าไปค้นก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีหลักฐาน
ภูมิกับก็สั่งให้ลูกน้องถอดกล้องวงจรปิดออก
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทราบว่า
มีของหายหลายชิ้นรวมรวมมูลค่าแล้ว

หลังจากนั้นก็ถูกควบคุมตัวมาที่
ห้องด้านหลังของสพคูคศ
แล้วบังคับให้พวกเขารับสารภาพให้หมด

คืออ้างว่าตำรวจข่มขู่นะฮะ

ก็พาผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดี
กับตำรวจทั้งหมดใน มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยก็ไม่มีความผิดจึงไม่มีสิทธิจะมาจับอยู่แล้ว
ผู้เสียหายก็จะแจ้งข้อหารักทรัพย์แล้วก็กักขังหน่วงเหนียวด้วย
ตำรวจสพคูคศก็เร่งสอบปากคำผู้เสียหายกับพวก

ฮะ ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในรายละเอียดลงลึกนะครับว่าวันนั้นทำอะไรที่ไหนยังไงตั้งแต่เข้ามาเริ่มค้นเลยจนถึง มาแจ้งความวันนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่ในท้องที่ก็คือสภ.อุคตนะครับได้รับเรื่องไว้แล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างอย่างที่สุดครับ

สุดท้ายก็ตรวจสอบไม่พบนะครับแล้วก็ปล่อยตัวไป

อยากให้ดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์กักขังหน่วงเหนี่ยว
นะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบครับ